สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ

ล็อตที่สามผ่อนปลนผ่อนผันแล้ว

บอกว่าวันนี้ที่รอคอยที่สุด

มันเมื่อย เมื่อยกันมานาน
แล้วผู้ประกอบการหรือว่าลูกจ้างก็บอกว่า

เดือนแล้วนะคะแต่เอาที่นี่ก่อน
เมื่อวานค่ะที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ

การประชุมเตรียมความพร้อมกับการคลายล็อกล็อตที่สามในวันนี้ที่จะเริ่มขึ้นเป็นวันแรก
โดยมีมติผ่อนคลายกิจกรรมกิจการให้สามารถกลับมาเปิดได้แล้ว
ตามที่สคบสบคชุดใหญ่มีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งในส่วนของกรุงเทพมหานครน่าสนใจค่ะ
เพราะมีการเพิ่มเติมเรื่องของการอนุญาตสำหรับร้านอาหารคุณจำได้ไหม
ก่อนหน้านี้ใครไปด้วยกันแม้ว่าจะไปเป็นครอบครัวยิ่งชาบูนะ เออ
คนละหม้อโอ้โหถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะ
แต่ว่ากรุงเทพบอกว่าต่อไปนี้ใครที่ไปด้วยกัน
คือปกติเนี่ยนั่งอยู่ในรถไปด้วยกันอยู่แล้วแต่เวลาไปที่ร้านต้องแยก
ไม่และไม่ต้องไปด้วยกันสามารถนั่งทานอาหารร่วมกันได้
แต่ต้องเว้นระยะห่างกันนะหนึ่งเมตรเหมือนเดิมแต่ไม่ต้องมีฉากกั้นแล้ว
ผู้ประกอบการร้านอาหารจะต้องมีการจัดโต๊ะที่นั่งไม่ให้หนาแน่นจนเกินไปนะคะ
แล้ววันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครจะมีการออกสุ่มตรวจกิจกรรมกิจการที่ได้รับการผ่อนปรนว่า
ท่านทันตามมาตรฐานที่มีการวางไว้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่มีการร้องขอกันเช่นเดียวกันคือ
ไปที่ไหนทุกครั้งต้องเช็คอินและเช็คเอาท์ด้วยแพลตฟอร์มไทยชนะด้วยนะคะ
เพราะจะได้รู้ว่าท่านเดินทางไปไหนบ้าง
ถ้าเกิดว่าติดโรคโควิดสิบเก้าขึ้นมา
จะได้ไม่ง่ายจะได้ไม่ยากนะคะ

อีกหนึ่งกิจการที่ได้รับการผ่อนคลาย

ไปสำรวจร้านนวดย่านปิ่นเกล้า
นวดแถวถนนข้าวสารนะคะทุกคนบอกว่าพร้อมและพร้อม

ผู้ประกอบการบอกว่าดีใจมากเลย

เขาบอกว่าสองเดือนสามเดือนที่ปิดไปเนี่ย

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะนี่คุณเห็นไหม เออนี่ไง
หมอนวดกับผู้ใช้บริการ
ต้องมีฉากกั้นแบบนี้แล้วต้องใส่เฟสชิลหน้ากงหน้ากากต้องใส่ให้พร้อมนะคะ

มีความพยายามในการทำฉากขึ้นมา

ต้องทำไงถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่สวบคลงพื้นที่ไปสุ่มตรวจ
ถ้าไม่ทำนี่ถูกปิดนะคะถูกปิดนะคะไม่ได้เปิดนะคะ
คราวนี้ก็ยาวไปอีกอะค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้ร้านนวดสปา
นวดต่างเนี่ยวันนี้เห็นบอกว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะจะส่งเจ้าหน้าที่ไปสุ่มตรวจด้วย
นี่คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าคุณไปใช้บริการนวดนะ

เอาแล้วถ้าเกิดจะบอกว่าหมอนวดผมปวดตรงนี้
ก็บอกได้แต่ถ้าเกิดชวนคุยแบบเรื่องสัพเพเฮระอะไรอย่างเงี้ย

เอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
การพิจารณาพรกรเงินกู้สามฉบับ
เพื่อแก้ไขเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคม
ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ซึ่งก็ใช้เวลาในการพิจารณากันมานาน ห้า วัน
เมื่อวานนี้สภาผู้แทนราษฎรก็มีมติเห็นชอบพรกทั้งสามฉบับ
แล้วก็หลังจากนี้ต้องส่งไม้ต่อไปที่สวนะคะ
นายกรัฐมนตรียืนยันเลยนะคะว่าจะใช้เงินจำนวนนี้
เพื่อต่อลมหายใจให้กับประชาชนและผู้ประกอบการ
ในช่วงที่บ้านเราแล้วก็ทั่วโลกเกิดโรคระบาดแบบนี้นะคะ
ขณะที่สถานการณ์ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้
พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่สี่รายแต่ไม่ต้องตกอกตกใจ
เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็มาอยู่ในสถานกักตัวของรัฐนะคะ
สี่รายเนี่ยประกอบด้วยคนที่เดินทางกลับมาจาก
มีอาชีพเป็นพนักงานนวดนะคะอีกสองรายค่ะ
เป็นชาย ชาวตุรกีอายุสิบแปดและสิบเก้าปีเป็นนักศึกษา
อีกรายรายที่สี่เป็นชาวซาวดีอาราเบียนะคะ
เป็นชายอายุยี่สิบสองปีเป็นนักศึกษาเช่นเดียวกัน
ส่วนเมื่อวานนี้มีคนที่รักษาตัวหายกลับบ้านได้เพิ่มอีกสองราย

เรื่องของการรักษาตัวหายกลับบ้านเนี่ย
ต้องบอกว่าประเทศไทยระบบสาธารณสุขดีมากนะ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับคนที่เป็นโรคโควิดสิบเก้า
แล้วคนที่รักษาหายกลับบ้านได้เนี่ย เก้าสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด อืม

เยอะมากเยอะมากเยอะมากสุดยอดสุดยอด